ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นรวยลงทุนปีสี่นะคะ
วันนี้พบกับปามสินิดาเพชรวิรกุลค่ะ
มาร่วมค้นหาโอกาสในการลงทุนกันนะคะ
และสามารถให้เงินทำงานได้ด้วยนะคะ
ผ่านการลงทุนในกองทุนรวมแบบผสมผสาน
ระหว่างตราสารทุนนั่นก็คือหุ้นและตราสารหนี้ค่ะ

นโยบายในการบริหารกองทุนอย่างไร
รวมติดอาวุธในการลงทุนไปพร้อมกันค่ะ

กับทางด้านของคุณวิโรจน์ตั้งเจริญค่ะ
สายงานพัฒนาธุรกิจและการตลาดหนึ่ง

วันนี้อยากมองหาการลงทุนผ่านกองทุนรวม
สำหรับนักลงทุนที่อาจจะรับความเสี่ยงได้ต่ำหน่อย
มีกองทุนแบบไหนที่ตอบโจทย์
ระดับความเสี่ยงแบบนี้บ้างคะ ครับก็
ถ้าพูดถึงในสภาวะการลงทุนในปัจจุบัน
ก็ต้องบอกว่าภาพภาพรวมในการลงทุนในตลาดหุ้น
จะเป็นตัวเกื้อหนุนให้ทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
หุ้นสามารถยืนแล้วก็เติบโตได้ในระดับระยะยาวได้ค่อนข้างดี
ปีนี้เนี่ยเราเรามองที่ระดับ ดัชนีประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด เนี่ย
มันก็แตะไปแล้ว นะครับ ทีนี้ก็เลยมองข้ามไปจนถึงปีหน้าแตะแล้ว เรียบร้อย
ปีหน้าเราก็คิดว่าตัวดัชนีหุ้นเนี่ยน่าจะไปได้ถึงประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ
จากตัวแรงขับเคลื่อนทางด้านภาครัฐ
นะครับแล้วก็รวมกับเรื่องของการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง
อันนั้นคือมุมในส่วนของตลาดหุ้น
แต่ในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่า เพียงไม่กี่สัปดาห์
ตลาดหุ้นไทยก็ปรับขึ้นมากว่าร้อยจุด
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความกังวลของนักลงทุนนะครับว่า
ถ้าเกิดตลาดหุ้นน่าสนใจเนี่ยเกิดเข้ามาลงทุนแล้ว
เกิดตลาดมีการปรับตัวลงเนี่ย เขาก็เกรงว่าจะขาดทุน ค่ะ
แต่มีนโยบายแบบผสมผสาน

เพื่อที่จะได้เป็นส่วนในการสร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุน
ขณะเดียวกันอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะเอาเงินไปลงทุนในตราสารหนี้ ที่เหลือค่ะ
ที่มีคุณภาพนะครับระดับระดับที่ลงทุนได้ค่ะ
ระดับ สาม ปีขึ้นมานะครับ อันนี้เนี่ยทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ
ผมใช้คำว่ายังต่ำก็ แปลว่า ใน อย่าง ต่ำ
ในช่วงสภาวะที่หุ้นปรับตัวสูงขึ้นมากๆ
ทางผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาก็อาจจะลดสัดส่วนการลงทุนในหุ้นลง

ถูกต้อง ฮะเราก็จะเพิ่มระดับการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นไปได้ ค่ะ ค่ะ
ขอแตะตลาดตราสารหนี้หน่อย ตลาดหุ้นนี่ค่อนข้างผันผวนแล้วปรับตัวขึ้นมาอย่างค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะ

เรามองว่าปีนี้เนี่ยภาพของดอกเบี้ยเนี่ยคงไม่ได้ขยับไปไหนนะ
ขณะเดียวกันในปีหน้าเนี่ยเราคาดการณ์ว่าในครึ่งปีหลัง นะครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะมีการขยับขึ้นได้ ค่ะ
ระดับประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ สตางค์
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวใหญ่ที่ทำให้ในเรื่องของการปรับพอร์ตตราสารหนี้
เราไม่สามารถลงทุนในตราสารหนี้ที่อายุยาวมากๆได้
ผู้จัดการกองทุนก็จะทำลักษณะผสมผสาน
ระหว่างตราสารหนี้ระยะสั้นๆ ระยะกลางกับยาวเนี่ย
นะครับ เอ่อคอย balance การลงทุนให้กับลูกค้านะครับ
ก็คงจะอยู่สักในช่วง หนึ่งจุดห้า ถึงไม่เกิน สอง ปีในช่วงต้น
เพราะว่าถ้า ไปอยู่ในระยะยาวมากเกินไปเนี่ย ค่ะ

ก็จะมีผลทำให้การลงทุนในตราสารนี้เนี่ยผันผวน

แต่ว่าอันนี้มีในเรื่องของตราสารทุนหรือหุ้นเข้ามาด้วย

นั่นแหละค่ะ ยี่สิบห้า นั่นก็คือหุ้นนะคะ เจ็ดสิบห้า ก็คือในเรื่องของตราสารหนี้
จุดเด่นของกองทุนเป็นยังไงบ้างคะ ครับก็
อย่างที่เรียนกับทางคุณปาไว้นะครับว่า
ตัวกองเนี้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำค่ะ
ปรากฏว่ารับความเสี่ยงได้ต่ำก็จะหันไปซื้อแต่กองทุนตราสารหนี้
ซึ่งโดยภาพระยะยาวแล้วเนี่ยการลงทุน อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยบังคับให้เราออมยาว
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปลงทุนแต่ตราสารหนี้อย่างเดียว
ผลตอบแทนมันจะไม่คุ้มค่ากับระยะเวลาการลงทุน

ผลตอบแทนการลงทุนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับกองนี้คะ ครับ
ถ้าดูผลตอบแทนย้อนหลังนะครับจะเห็นได้เลยว่าย้อนหลัง สาม เดือน

ดูยาวๆนะครับ ผ่านมา หนึ่ง ปีที่ผ่านมา ใช่
ผลตอบแทนอยู่ที่ หกจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ benchmark อยู่ที่
แปด เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยการผสมผสานการลงทุนแบบทั้งหุ้นด้วยค่ะ
บางส่วนนิดหน่อยนะครับกับตราสารหนี้
ผมคิดว่าจะสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว
ครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสในการต่อยอด

ครับเพราะ ฉะนั้นในในปีนี้เกิดท่านใด เอ่อวางแผนในเรื่องของการออมเงินแล้วเท่าไหร่นะคะ ค่ะ

แต่สำหรับปีหน้าเนี่ยก็จะแนะนำนักลงทุนนะครับ
เพราะว่าสามารถตัดบัญชีอย่างต่ำ ห้าร้อย พันหนึ่ง สองพัน ได้ครับ

ในการต่อยอดเงินและสามารถให้เงินทำงานด้วย
น่าสนใจทีเดียวสำหรับ ห้าร้อย บาทก็เริ่มต้นลงทุนได้นะครับ
ตอบโจทย์โอกาสในการลงทุนของนักลงทุนในวันนี้นะคะ

คุณผู้ชมคะนี่คือเรื่องราวการลงทุนที่เรานำฝากกันค่ะ

รออยู่ช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวค่ะ ทั้งทาง Facebook พิมพ์คำว่ารายการรวยหุ้น กดไลค์และ Follow จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการลงทุน หรือจะเข้า YouTube พิมพ์คำว่ารวยหุ้นรวยลงทุน เพื่อติดตามรายการย้อนหลัง อย่าลืมกด subscribe จะ
ได้ติดตามรายการแบบทันท่วงทีไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม หรือถ้าชอบคุย ไลน์ เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือเพิ่มเพื่อน โดยค้นหาชื่อ แอทรวยหุ้น
เพื่อสร้างความมั่งคั่งไปกับพวกเรา สาม คน
ในรายการรวยหุ้นรวยลงทุน เราเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจพลังงานไฟฟ้าในประเทศไทย บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน หรือ จี พี เอส ซี แกนนำในการดำเนินธุรกิจไฟฟ้าและสาธารณูปโภคของกลุ่มปตท.
มีความเชี่ยวชาญในการผลิตไฟฟ้าและไอน้ำ
และสร้างความมั่นคงในระบบไฟฟ้าและไอน้ำมาอย่างยาวนาน
สร้างการเติบโตควบคู่กับความมั่นคงและยั่งยืน

ด้วยการทำธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
เพื่อพัฒนาพลังงานสะอาดที่ดีต่อโลกให้มากที่สุด อาทิ
ธุรกิจระบบกักเก็บพลังงานไฟฟ้าและแบตเตอรี่
ที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่
ธุรกิจบริษัทจัดการพลังงานให้บริการแบบครบวงจร
การพัฒนาโครงข่ายสายส่งไฟฟ้าในประเทศ

พร้อมพัฒนาองค์กรให้ก้าวสู่การเป็นธุรกิจไฟฟ้า
และสาธารณูปโภคที่เป็นเลิศในระดับสากล
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ
เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดินบนความตั้งใจจริง
ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี
ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม
เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคมและคนไทยทุกคน
เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน
เข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรวยหุ้นรวยลงทุนค่ะ

ในโอกาสที่ได้ติดตามท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
ไปพบปะประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคุณโดนัลด์ทรัมป์
เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา
ในเชิงของทั้งเศรษฐกิจและสังคมด้วย
จะมีความน่าสนใจอย่างไรนะคะ เราจะไปติดตามชมผ่านสกู๊ปชิ้นนี้ค่ะ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่
ได้ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ
โดยงานภาครัฐที่ทำหน้าที่ส่งเสริมการลงทุนในรัฐโอไฮโอ
โดยมีคุณทศพรบุญญพิพัฒน์
วางแผนและจัดทำโครงการพัฒนา
และยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชนรัฐโอไฮโอ
ทั้งมิติของสังคมและเศรษฐกิจ

โดยเฉพาะการศึกษาและประเมินความเป็นไปได้
ทางด้านผลตอบแทนการลงทุนและงานด้านวิศวกรรม
ในเชิงของทั้งมิติเศรษฐกิจและสังคมนะคะ
ที่สามารถสร้างงานสร้างรายได้และสร้างอาชีพ

ถือเป็นการนำเสนอและการยกระดับพัฒนา

เติบโตไปพร้อมกันได้อย่างยั่งยืนค่ะ
จากการดำเนินธุรกิจตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน

ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเป็นองค์กรต้นแบบ

คือสามารถรักษาสมดุลระหว่างการเติบโตทางธุรกิจ
ควบคู่ไปกับการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น

และนี่คือทั้งหมดของรวยหุ้นรวยลงทุนนะคะ

ถึงวันศุกร์ สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์พลาสติก
พื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในพื้นที่มูลนิธิโครงการหลวง
และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย

พัฒนาเม็ดพลาสติกโพลีเอทิลีน
เพื่อนำมาผลิตถุงบรรจุผัก

พลาสติกคลุมโรงเรือนที่แข็งแรง
รวมถึงถุงยืดอายุผลิตผลทางการเกษตร

ผ่านกระบวนการหมักทางชีวภาพ

และถาดสลัดพลาสติกชีวภาพ
ที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ
เพื่อลดปัญหาขยะพลาสติกอีกด้วย

โปรดติดตามตอนต่อไป